ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะมีเด็กผู้ชายอายุสามขวบ
ตกลงมาจากอาคารเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง

ตอนแรกก็เจ็บหนักก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเสียชีวิตแล้วนะคะเหตุการณ์นี้
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อช่วงเย็นก็เด็กชายธนกรจันภูมิค่ะ
น้องจิ๊ดนะคะสามขวบค่ะ เขาเจ็บหนักเลยตกลงมาเนี่ยจากชั้น
อาคารเรียนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ในเทศบาลนครระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เขาก็ส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ทำการรักษาเป็นการด่วน
ทางกู้ภัยสว่างพรกุศลเนี่ยเขาเข้าไปช่วยอืม
จากการไปคุยกับญาติของน้องจิ๊ดนะคะ
นางวันนารัตนวรมณีอายุสามสิบแปดปีเป็นญาติแล้วก็เป็นคนดูแลน้องอะค่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาพาน้องจิ๊ดไปรับรุ่นพี่ที่เรียนอยู่โรงเรียนนี้
แล้วเขาก็เลยปล่อยให้น้องไปเล่นอยู่กับรุ่นพี่อีกสามคน

พอวิ่งเล่นปุ๊บอ้าวน้องจิ๊ดหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็อยู่ดีก็ไปอยู่บนอาคารคนก็ออกตามหา
จนสุดท้ายมารู้อีกทีคือน้องจิ๊บตกลงมาจากชั้นสามของอาคารเรียนแล้วก็เจ็บหนักเลย
คาดว่าน่าจะไปเล่นซ่อนหากับรุ่นพี่อะค่ะ
แล้วอาจจะไปมุดแผงกั้นระเบียงอาคารแล้วก็พลัดตกลงมาค่ะ
แล้วหายไปตอนไหนไม่รู้เลย หาลูกแล้วเดินตามหา พอสักพักนึงอะหันไปทีประมาณหานาทีหายเราก็เดินตามหาตลอดเลย หากันผู้ปกครองอีกสองคน แล้วก็เด็ก อ๋อ เออ
หาค่ะข้างหลังอะไรนี่เด็กเด็กมาบอกว่าที่ตกตึกก็เลยวิ่งไปเลย

ทางเจ้าของโรงเรียนบอกว่าคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยโรงเรียนเลิกแล้วอะค่ะ
แล้วก็น้องจิ๊ดเองไม่ใช่เด็กนักเรียนของโรงเรียนนี้
อาคารที่เกิดเหตุมันเป็นอาคารเรียนของนักเรียนระดับมัธยม
ปกติเขาก็จะปิดประตูบันไดทางขึ้นอาคารประมาณหกโมงเย็น
แต่ก็ไม่มีใครเห็นว่าน้องจิ๊ดเนี่ยวิ่งขึ้นไปเล่นช่วงเวลาไหน
ทางคุณหมอเขาก็ให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะคะ
แต่น้องจิ๊ดคือตกลงมาเจ็บหนักแล้วก็ยังเด็กมากสามขวบอะค่ะ
สุดท้ายก็เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาน้องจิ๊ดเสียชีวิตแล้วนะคะ
ญาติก็นำศพของน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

เพราะว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ก็ พ่อกับแม่ของน้องจิ๊บนะครับ
บอกว่าแม้จะเสียใจที่สูญเสียลูกชายไปนะครับ
แต่ก็ไม่โทษนะไม่ได้โทษอะไรกับทางโรงเรียนนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมา
ก็ถือว่าญาติที่พาน้องไปโรงเรียนด้วย

ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอดตั้งแต่ยังเล็ก
ยืนยันกับพนักงานสอบสวนว่าไม่ติดใจเอาความนะครับ
ครอบครัวของน้องจิ๊ดจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลสามวันนะครับ
จะมีพิธีจาพนกิจที่วัดปากน้ำระยอง
วันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ทางโรงเรียนเขาก็เป็นเจ้าภาพ
ในการจัดงานศพให้กับน้องจิ๊บด้วยนะคะ